พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าที่ต่อชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง

ไลฟ์อยู่ดีฮะเป็นลมชักเกร็งนอนแน่นิ่งไปเป็นสิบนาที

ถ้าไม่มีสายนี้โทรเข้าไปเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้

อืม

คือตอนแรกเนี่ยเขาให้อาหารหมาอยู่

ทิ่มลงไปเนี่ยจมลงไปในกระมังข้าวหมา

เขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

ตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นครับ
เพื่อจะมาหุงหาอาหารเตรียมข้าวให้กับหมาจรจัดแมวจรจัดครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณวันวิทย์นวลแป้นหรือว่าคุณมิ้น

เขามีอาการชักเกร็งแล้วก็ล้มลงหมดสติไป

จนคนดูไลฟ์เขากำลังไลฟ์อยู่พอดี

เป็นเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าที่ต่อชีวิตให้กับเขา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สิงหานครสงขลาครับ

กำลังไลฟ์เตรียมอาหารให้แมวให้หมาจรจัด

เป็นหมา สามสิบสอง แมวอีก ยี่สิบ
แล้วก็จะทำแบบนี้อยู่ทุกเช้าครับ

ไปให้กับหมาจรจัดใกล้ๆบ้าน

จู่ตอนที่กำลังไลฟ์ปวดหัวกระทันหัน

เอี้ยวตัวแล้วก็ล้มลงไปชักเกร็งฮะ
ต่อมาพอได้ยินเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าสงสัย
สงสัยจะเป็นคนที่กำลังดูไลฟ์แหละฮะ
ดูไลฟ์เสร็จปั๊บเนี่ยเขาพอมีสติปั๊บ

เขาบอกถ้าไม่มีใครโทรมาเรียกเขานะ
กลัวว่าจะหลับแล้วไหลตายไปแล้วลองฟังครับ
แล้วก็ภาพมันเหมือนกับมันหมุนหมดเลยนะอ่าแล้วก็อยู่ๆผมว่าเออใช่แล้วก็ มันตัดไปเลยนะแล้วผมก็จำอะไรไม่ได้เลย เรารู้สึกตัวไงอะ ผมมันตั้ง
กล้องหนึ่งกล้องแล้วก็ตั้งไลฟ์หนึ่งอีกกล้องหนึ่งผมมีสองกล้องนะครับพี่เพราะว่าตั้งไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็อีกกล้องหนึ่งคือ
บันทึกคลิป อืม คนในไลฟ์อะไรพี่คืนนั้น
มันมีอยู่สามร้อยกว่าคนเลยก็เขาก็
ตกใจนะเขาก็เลยโทรเบอร์หาผมเรื่อยพี่สองเครื่องโทรแล้วก็เสียงได้เข้ามันดังดัง
คุณมิ้นบอกว่าหลังจากฟื้นเนี่ยนะฮะ
ก็ทำงานต่อที่ค้างคาคือ

คือคุณมิ้นคุณผู้ชมรักแมวรักหมามาก
แมวกับหมาต้องกินอิ่มก่อนเขาถึงจะกินข้าวได้
นี่คือเขาไลฟ์ให้ดูตอนจังหวะเตรียมข้าวให้หมาแมว
คือเริ่มต้นเลยเตรียมหุงหาอาหารอะไรต่างเนี่ย

นี่ครั้งแรกนะเนี่ยไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคลมชัก
เหตุผลที่เป็นหมอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะคุณพักผ่อนน้อย

เนี่ยเขาบอกไม่ได้หรอกครับผมก็ต้อง
ดูแลตัวผมด้วยและดูแลหมาแมวไปด้วย
จะให้เลิกไม่ดูแลทิ้งเขาเนี่ยคือห้าสิบกว่า

แล้วอีกเป็นร้อยที่เอาอาหารไปให้ไม่ได้ครับ
ผมทำไม่ได้ ต้องดูแลหมาและแมวจร

ว่าหมาแมวจะอดตาย แต่อย่าลืมสุขภาพตัวเองนะครับ
เพราะคนที่เป็นห่วงมากก็คือคุณพ่อคุณแม่ครับ

สาเหตุที่ลูกป่วยสงสัยทำงานหนัก
พักผ่อนไม่เพียงพอก็คือทุกวันนี้
กว่าจะกินอิ่มเนี่ยต้องรอให้หมาแมวมันกินอิ่มครบ
ทุกตัวก่อนลูกถึงจะยอมกิน

ปีกว่า เงินที่ได้จากการไลฟ์ในทุก

มาให้หมาให้แมวเงินที่เหลือเอา
ไปทำหมันเพื่อไม่ให้มันขยายพันธุ์แพร่
พันธุ์เยอะเกินไป ก็เห็นว่าทำไปแล้ว

แปดร้อย ยอดเงินรวมกว่า สองแสน

ว่าอยากขอบคุณคนที่โทรศัพท์เสียงเรียก

โทรไปก็ไม่รู้จริงๆว่าลูกจะยังมีลม

เบอร์โทรเหรอ อ๋อก็อาจจะให้เบอร์ไว้ไงเวลา